เอาจริงนะเนี่ยข่าวสองข่าวเนี่ยอยากให้ตามกันเลยนะ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้ชายคนนึงนะบุกเข้ามาหาผู้หญิง
บุกขึ้นไปถึงชั้นสองเลยนะจะไปข่มขืนเขา
แล้วหลังจากนั้นนะพอผู้ชายคนนี้เขาออกไปนะ
ยังมีการเอาขนมมาให้แล้วมีการเขียนจดหมายน้อยขอโทษด้วย

ก็นี่ไงถึงบอกว่าทำแบบนี้ทำไมตำรวจซ้อนแผนเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูหน่อยภาพจังหวะนี้
ผู้ก่อเหตุเห็นใช่ไหมรถสีขาวคันนี้เนี่ยแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเขาตามเข้าไปเลย
แล้วไปจับกลุ่มตัวได้ค่ะนี่ตำรวจจากสนท่าข้ามนะ
คุมตัวในกอล์ฟอายุ สามสิบสี่ ปีชื่อจริงเนี่ยชื่อว่านายอัศกรอู่งานศิลป์
ไปจับได้ที่ซอยพระรามสองซอยสี่สิบสามแถวจอมทองอะค่ะ
กดลงกับพื้นแบบนี้เอามืออยู่ตรงท้ายทอยแบบนี้นะพาไปโรงพักเลย
ถามว่าเพราะอะไรล่ะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อนดีกว่า
เพราะว่าในกอล์ฟคนนี้บุกไปบ้านผู้หญิงคนหนึ่งจะข่มขืน
แล้วเขามีการเอารูปนี่นี่รูปของในกอล์ฟมอเตอร์ไซค์
บอกว่านี่แหละคนร้ายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์บุกเข้าบ้านมา
ข่มขืนเจ้าของบ้านขึ้นมาถึงชั้นสอง
แต่ว่ามีคนมาเห็นก่อนไงคนในชุมชนระวังด้วยนะ

ตอนแปดโมงเช้าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ฝั่งน้องผู้เสียหายเห็นไหมลูกศรเขียวน่ะ

แล้วในกอล์ฟนี่แหละขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตามมา
ใส่กางเกงขาสั้นเอาหอบเสื้อผ้าไว้
เหตุการณ์หลังจากที่ในกอล์ฟเข้าไปก่อเหตุ
ข่มขืนน้องผู้หญิงแล้วในกอล์ฟเนี่ยก็หลบหนีไป
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดแปดโมงใช่ไหม
ตอนสักประมาณสิบเอ็ดโมงกว่ากอล์ฟขี่มอเตอร์ไซค์
เอาถุงขนมเอายามาหย่อนเอาไว้ที่ตะก้านี่ตะก้ารับของหน้าบ้าน
แล้วก็ออกไปไม่ใช่แค่ถุงขนมไม่ใช่แค่ยานะ
มีจดหมายน้อยเขียนข้อความว่า
พี่ซื้อขนมมาขอโทษนะครับอย่าลืมกินยาด้วยนะครับ
ถ้ามีอะไรพอจะช่วยได้ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรเอาไว้นี่ให้เบอร์
คือทำไมก่อเหตุแล้วสำนึกเหรอ?
แล้วเลยมาก่อเหตุแบบนี้เลยมาทำแบบนี้ใช่ไหม
น้องผู้หญิงไม่ยอมหรอกแจ้งความค่ะ
ตำรวจก็เลยซ้อนแผนบอกว่าให้น้องผู้หญิงติดต่อในกอล์ฟไป
บอกว่าให้เอายามาให้เพิ่มหน่อยตอนเย็น
นายก๊อฟก็หวังดีก็ห่วงแหละตามมา
มาจริงค่ะขี่รถมามาจอดตรงหน้าปากซอย
เดินเดินเดินเข้ามาที่บ้านเสร็จ

ตำรวจพานายก๊อฟไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังหน่อยดีกว่า
ว่าเอ๊ะในกอล์ฟเขาจะตอบไหม
นักข่าวพยายามถามพยายามถามว่าก่อเหตุทำไม
แรงจูงใจคืออะไรลองฟังดูค่ะ
กอล์ฟไม่ตอบอะไรคุณผู้ชม
ไม่ปริปากพูดค่ะแต่ในกอล์ฟน่ะ
บอกให้ตำรวจสารภาพกับตำรวจว่า
ซุ่มดูน้องผู้หญิงวัยยี่สิบสี่ปีคนนี้

ฝั่งผู้หญิงน่ะเขาเป็นข้าราชการ

กอล์ฟก็ตามอะตามจนรู้ว่าอ๋อ
บ้านหลังนี้นี่เองอยู่ตรงนี้นี่เอง
เอามีดมามาจี้คอบีบคอหวังจะข่มขืน
แต่ว่าน้องชายเขามาช่วยเอาไว้ได้ก่อน
ก๊อฟนะเอามีดจะไปฟันน้องชายเขาอีก
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปมีดเล่มนี้เลย

ตำรวจก็คุมตัวในกอล์ฟไปบันทึกจับกลุ่มที่สอนอท่าข้าม
ทีนี้ฝั่งผู้หญิงเขาก็มาชี้ตัว

อ้าวปรากฏว่าในก๊อฟมีสารเสพติดใน ร่างกาย อ่า

บอกว่าพอตำรวจเขาพยายามสอบปากคำ

ยังมีการบอกตำรวจตำรวจด้วยนะบอกว่า
ผมจะพูดก็ได้หรือไม่พูดก็ได้
นี่มันสิทธิ์ของผมครับคุณตำรวจ

ปรากฏว่ากอล์ฟเนี่ยเคยติดคุกมาสามครั้ง
คดีบุกลุกคดีพยายามล่วงละเมิดทางเพศ
ตำรวจก็มีการสอบในก๊อฟอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งข้อหาต่อไปด้วยนะคะครับ
เจอตำรวจซ้อนแผนหน่อยเป็นไง เสร็จเลย เออ อืม